ระหว่างนี้เราไปดูอีกหนึ่งไอเดียอาชีพกันหน่อย
หน้าร้อนแบบนี้ก็ต้องหาเครื่องดื่มหรืออะไรที่มันคลายร้อนได้
แต่ว่าที่จะไปดูนี้นะคะถือว่าเป็นเดียแจ่มว้าวที่ต้องบอกต่อเลย
นั่นก็คือการทำน้ำอัดลมวุ้น
นี่ไงชื่นใจ มันไอติมหลอดนี่นะ
ไม่ใช่มันมาเป็นขวดอย่างนี้ค่ะคุณ ดูคล้ายไอติมหลอดเลย

แต่ว่าคราวนี้เราแช่ลงไปมันทั้งขวดแล้วก็ยังมีน้ำเปล่าวุ้นด้วย

โอ้โหดีดเหมือนสั่งได้เลย ทรานสฟอร์มเลยนะคะ
เป็นจากน้ำเนี่ยกลายเป็นน้ำแข็งเป็นวุ้นเลย
เป็นไอเดียของนายบุญแทนมะลิทองค่ะ
พ่อค้าขายน้ำดื่มและน้ำอัดลมที่ตำบลรำมศักดิ์อำเภอโพทองจังหวัดอ่างทอง
เขาคิดค้นและผลิตเครื่องแช่น้ำดื่มและน้ำอัดลม
ที่เป็นตู้แซนเลสทรงกลม
เส้นผ่านศูนย์กลางประมาณหนึ่งเมตรสูงอีกหนึ่งเมตร
แล้วก็ติดตั้งมอเตอร์ไฟฟ้าด้านล่างของตู้

ให้ด้านในหมุนไปหมุนมาได้
แล้วก็เติมเกลือน้ำแข็งเติมน้ำลงไป

ตามด้วยเอาน้ำอัดลมหรือน้ำดื่มที่เราต้องการให้มันเป็นวุ้นลงไปแช่
ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือน้ำดื่มน้ำอัดลม
ออกมาเป็นวุ้นใครซื้อกินดูดแล้วมา
ชื่นใจฟินกันทุกรายเลยนะคะ
ไปฟังเจ้าของไอเดียดีกว่าว่าได้มายังไง
ช่วงนี้มันเป็นหน้าร้อนนะครับ
ผมก็เกิดไอเดียขึ้นมาว่าต้องทำโค้กขายเป็นวุ้นโค้กธรรมดาทั่วไป นะครับ มันก็จะ
เหมือนเหมือนเขาผมทำอะไรต้องให้ไม่เหมือนเขาผม
โค้งหุ้นมานะครับเพื่อเพิ่มมูลค่าแล้วก็
ทุกสิ่งทุกอย่างผมทำผมเองนะครับตู้โค้กนะครับ
ผมทำผมเอง ไม่มีเรียกว่าไม่มีการเลียนแบบใครเข้ามา
นี่ไม่เรียนแบบใครมาคิดเองทำเอง ครับ
และนอกจากจะขายเป็นขวดเป็นครั้งไปแบบนี้แล้วนะคะ
ใครที่สนใจอยากจะซื้อเครื่องทำน้ำดื่มวุ้นแบบนี้เนี่ย
พี่เขาก็ขายด้วยนะสองหมื่นบาทถือว่า เท่าไหร่นะ
สองหมื่น คุณได้เครื่องไปทำขายเลย สองหมื่นนะ ครับ
คุ้มค่าแบบนี้โทรไปพูดคุยสอบถามกับคุณบุญแทนได้นะ
จ้า โอ้โหเวลากินน้ำเย็นแบบนี้แล้วเนี่ยนะ
มันจี๊ดขึ้นสมองแต่บางคนนึกไม่ออก

น้องใบตองทำให้ดูหน่อย

บางทีมันจี้มาแบบโอ้โหปากเบี้ยวหน้าเบี้ยว
แล้วมันต้องใส่หัวให้มันคลายความเย็น

เวลากินอะไรเย็นนะสดชื่น
ร้อนได้ ขอสักสองขวด

หน้าเบี้ยวกันพอดีเลยขวดเดียวยังแบบไม่ไหวเลย